คุณผู้ชมครับมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเขาอยากจะออกไปแตะขอบฟ้าแต่
โชคชะตาไม่เข้าใจ อยากไปดูคอนเสิร์ตพี่ตูนแต่ไม่ได้ พี่ตูนใช่ไหม
ซื้อบัตรคอนเสิร์ตไว้ล่วงหน้าเขาจัดอยู่ที่ร้านอาหารกึ่งผับ
แห่งหนึ่งนะเขาไปกินกันมาก่อนแล้วแต่รู้ว่าพี่ตูนเล่นอยู่ที่ที่ร้านนี้
อยากจะไปแต่ไม่มีบัตรเข้างานไม่ได้ทำยังไง
รถตู้คันนี้เป็นรถกู้ภัย
เตรียมที่จะออกไปปฏิบัติหน้าที่แต่ว่ายังทำอะไรไม่เสร็จนะฮะ
ด้วยความโมโหไปเอาอุปกรณ์ในรถเขาออกไปคว่างปลา
ทำลายทรัพย์สินเขาเสียหายยับเยินนะพี่เบิร์ต
มูลค่าอุปกรณ์การแพทย์มันแพงนะ
น่าจะแพงกว่าตัวพี่ตูนครับ
จริงฮะโอ้โหไม่รู้ไปโดนตัวไหนมาคือโกรธอะไรขนาดนั้นล่ะ
ไม่ได้แตะขอบฟ้าแตะพื้นคุกไปก่อนแล้วกัน
ถูกต้องครับนะอันนี้คือรถตู้นะโตโยต้าสีขาว
คือเขาดัดแปลงมาแล้วเป็นรถพยาบาลกู้ชีพกู้ภัยของอาสาสมัครแห่งหนึ่ง
แต่ว่ายังทำไม่เสร็จหรอกนะฮะกำลังเตรียมต่างนานาเขาไปจอดอยู่ตรงนี้
รถคันนี้เนี่ยนะฮะรอบรถเนี่ยเสียหายนะฮะ
แล้วก็ในรถเนี่ยอุปกรณ์การแพทย์ที่เอาไว้ช่วยเหลือคนเจ็บเนี่ยกระจัดกระจายเต็มไปหมด
ทั้งในรถทั้งลานจอดรถนะฮะขณะเดียวกันก็มีกลุ่มกาดยืนควบคุมตัวผู้ชายคนหนึ่ง
ชื่อว่าในนิวอายุสักประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าปีเป็นคนก่อเหตุ
แล้วก็ส่งตัวไปให้ตำรวจนำตัวไปสงบสติอารมณ์ที่สอนอบางเขน
ไปถามเพื่อนคนที่ก่อเหตุยังไงมันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องมาทำลายข้าวของแบบนี้
เอาเดี๋ยวไปดูคอนเสิร์ตพี่ตูนกันหน่อยอยากจะออกไปแตะขอบฟ้าเหลือเกินนะฮะ
ต่อให้เป็นร้านผับเล็กก็ต้องซื้อล่วงหน้า

ก็ตามเพลงเลยฮะเหมือนโชคชะตาไม่เข้าใจ
ก็คือเข้าไม่ได้ไม่มีตัวไงก็คุณไม่ได้ซื้อไง
บัตรมันเต็มทำยังไงโมโหเสียเที่ยวเสียเวลา
อุตส่าห์เดินทางมาถึงแล้วจะดูพี่ตูน
ก็เลยทำยังไงดีเดินไปกลับไปนอนที่รถ
แต่พอตื่นมาอีกทีเฮ้ยทำไมเพื่อนถูกจับอะ
เกิดอะไรขึ้นอะงงไปหมด
ทีนี้เจ้าของรถพยาบาลคุณเอกรัฐเขาเป็นอาสาสมัครกู้ภัย
เขาก็เข้าไปดูคอนเสิร์ตมาใช่ไหมข้างใน
รถเนี่ยจอดเอาไว้เขาเข้าไปสักประมาณสี่ทุ่ม
มาชั่วโมงหนึ่งทางกาดบอกว่าพี่พี่
ไปดูรถพี่หน่อยรถพี่ถูกลื้อค้นเสียหายหมดเลยก็ออกไปดู
พอไปถึงข้าวของต่างถูกคว่างปลาออกมาจากรถเต็มไปหมดเลย
มีอะไรบ้างเครื่องปั๊มหัวใจเครื่องดูดเสมหะเครื่องช่วยหัวใจ
อุปกรณ์ช่วยชีวิตคนป่วยช่วยเหลือประชาชน
มูลค่าไม่ต่ำกว่าสักประมาณเจ็ดหมื่นบาทได้ที่เสียหายไป
ทีนี้เขาก็เลยคาดการณ์แบบนี้ว่าคนที่ก่อเหตุคงเข้าไปในรถ
จากประตูหลังเนื่องจากว่ารถพยาบาลเนี่ยประตูหลังมันเสียอยู่
ยังล็อกไม่ได้นะกำลังซ่อมอยู่แต่ดันมาเกิดเหตุซะก่อน
เบื้องต้นตำรวจคาดว่าในนิ้วเนี่ยนายคนนี้คงโกรธที่ไม่สามารถ

ระบายอารมณ์ด้วยการไปลื้อค้นข้าวของ

พอส่างเมาก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะ

สุดท้ายโดนตำรวจจับข้อหา
เมาสุราอารวาสทำลายทรัพย์สินของผู้อื่น
ก็โดนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อไม่ได้แตะขอบฟ้าแต่พื้นคุกแทน